มีอีกที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่บ้างเป็นอีกหนึ่งวัด
ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในช่วงที่ก่อนวันที่จะมีการประกาศ
สลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันนี้
คุณผู้ชมไปดูที่นี่อีกก็จะได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้ที่เรานำมาให้ดูกัน
วัดดังนี่นะแก้บนด้วยพัดลมกันมากมาย
วัดอุทุมพระรารามครับที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้โห ประชาชน มากันเนืองแน่นครับ มากันเยอะนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณอ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมของเหล่าบรรดานัก
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเกี่ยวกับตัวเลข
มากันเยอะแล้วครับมานั่งดูเนี่ย
เห็นไหมเพ่งเล็งไปที่อ่างน้ำมนต์นี่แหละครับว่า
งวดนี้มันยังไงดีนะ
เพราะว่ามันมีความคดเคี้ยวหมุนเป็นเกลียวบ้างตรงบ้างอะไรบ้าง
ทีนี้ก็ถ่ายกันไปถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือแล้วก็มานั่งเพ่งกัน
ชาวบ้านเขาก็ดูว่าจะได้ซูมดูกันใกล้ ค่ะ
เขาก็บอกกันไปหลายเลขแล้วครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับชาวบ้านนะครับเขาก็เถียงกันไป
เลขนั้นเลขนี้อะไรยังไงผมคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
เพราะว่าเขาเถียงกันมาจนยังหาข้อสรุปไม่ได้
ว่ามันเป็นเลขอะไรกันดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ผมว่าให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
ดูไปด้วยกันกับเราเพราะเราจะให้ดูอ่างน้ำมนต์
แล้วคุณก็ลองจินตนาการดูแล้วกันว่า
มันคล้ายกับเลขอะไร
เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ คุณคิดว่ามันจะเป็นเลขอะไรล่ะ

แต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน

คุณป้าคนเสื้อเสื้อลายเนี่ย

ถ่ายรูปเอาไว้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน

ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่ามันอะไรกันแน่เนี่ย

คุณพี่คนนี้ก็ส่งไปแล้วก็ให้คุณลูกดู

คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมหน้าข่าวแบบนี้ค่ะ
ยังไงก็มาให้ดูเป็นเรื่องของบรรยากาศ นะ ถูกต้อง